ข่าวแรกของเราในวันนี้มาอัปเดตกันหน่อยนะคะ

เขาออกมาแฉ ว่ามีนักร้องหนุ่มเสียงนุ่มซุ่มคบบ้านเล็กบ้านน้อย

เมื่อคืนนี้บันเทิงไทยรัฐบุกไปหานักร้องหนุ่มเสียงนุ่มพี่เท่อุเทนที่ร้านอาหารหรูแห่งหนึ่ง
เอาให้เคลียร์ชัดเลยว่าประเด็นร้อนที่ถูกแฉว่ามีหญิงสาวพยายามจะเปิดตัวว่ามีซัมติงกับพี่เท่หรือเปล่าเนี่ยมันเรื่องจริงหรือไม่
ชาวเน็ตไปขุดมาค่ะมีทั้งที่เธอโพสต์ทั้งรูปคู่ทั้งสลิปเงินทั้งแชทกับหนุ่มชื่ออูเทน
ชาวเน็ตตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะหรือพี่เท่จะมีโลกสองใบหรือเปล่า
งานนี้ค่ะเจ้าตัวเคลียร์ชัดเลยว่าที่ลือกันมาภาพต่างเนี่ยไม่จริงทั้งหมด

สาวคนดังกล่าวพี่เทพบอกแค่คุ้นหน้าคุ้นตาคาดว่าน่าจะเป็นแฟนเพลงแล้วคนก็จับโยงกันจนมั่ว
แต่ที่โกรธยิ่งกว่าก็เพราะว่าเพจต้นเรื่องเนี่ยเอาไปขยี้ให้ลูกเพจเข้ามาด่าถึงขั้นโร่แจ้งความสอนอห้วยขวางแล้วนะ
บอกหากเพจดังกล่าวไม่ทำให้สบายใจจะฟ้องแน่นอนจ้า
มาชี้นำเลยว่าว่ามาทางพี่แล้วบอกว่าเนี่ยนักร้องคนนี้ วันเสาร์นี้จะมีคอนเสิร์ตด้วยที่ร้านร้านนี้ร้านบาจิก้า
มันก็ต้องพี่แน่นอนชี้นำให้คนมากระหน่ำแบบเล่นสนุกกับการที่มานั่งด่าพี่เล่นอะไรอย่างนี้
เออก็ก็ คือตรงเนี้ยพี่รับไม่ได้คุณสนุก ผมไม่ได้สนุกกับคุณผมไม่รู้จักพวกคุณ

และที่สำคัญมันเป็นเรื่องไม่จริงแต่คุณเอามาเขียนสนุกมือสนุกปากกันมากเลย
เท่าที่พี่เห็นพี่ก็มีทั้งรูปพี่ที่ถ่ายกับเขาในขณะที่เป็นการเซลฟี่ของน้องเขาเอง นะครับ
ที่ร้าน White House เชียงใหม่ซึ่งพี่ไปเล่นคอนเสิร์ตกับพี่ต้นสุชาติชวังกูลเมื่อ เมื่อวันที่สิบสามที่ผ่านมานะครับ
นึกออกว่ามันมีน้องมันจะมีมุมไหนมีใครมาตรงไหนอะไรยังไงเราจะจำได้หมด
เคสของน้องเนี่ยมันก็มีว่าด้วยเรื่องของสลิปการโอนเงิน สลิปการโอนเงินก็คือจำนวน สามหมื่น บาท ซึ่ง ใครโอนก็ไม่รู้แต่ว่าในสลิปการโอนมันชื่ออุเทน
แต่นามสกุลเขาก็ไม่ได้เขียนไปเอาแชทอีกอันนึงมาซึ่งในในแชทไลน์เนี่ยมันเป็นรูปโปรไฟล์ รูปโปรไฟล์เป็นรูปพี่ แต่มันไม่ใช่ไลน์ที่พี่ใช้
น้องไม่ได้ตอบแก้ไขอะไรให้พี่ น้องแค่ใส่รูปหัวใจ เหมือนเหมือนไม่ไม่ได้ปฏิเสธอะ อ่า
ล่าสุดค่ะหญิงสาวรายนี้นะคะได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊คชี้แจงแล้วค่ะว่าเธอเนี่ยเป็นแค่แฟน
ลงธรรมดาคนนึงเจอพี่เท่แค่ครั้งเดียวและมีคนเอาเฟซบุ๊คของเธอไปโพสต์นะคะ
เพราะว่ามีคนรู้พาสเวิร์ดอยู่หลายคนต้องเป็นคนใกล้ตัวนะถ้ารู้พาสเวิร์ดนะ
ยืนยันว่าไม่เคยมีความสัมพันธ์กับพี่เท่เหมือนกับที่ข่าวออกมา
ไลน์น่ะก็ถูกปลอมขึ้นมาสลิปโอนเงินก็แค่คนชื่อเหมือน
แล้วก็มีการนำไปแชร์ในกลุ่มเพื่อนจนทำให้เกิดความเข้าใจผิด
พอเกิดเรื่องแบบนี้คนที่เสื่อมเสียมากที่สุดก็คือพี่เท่
เพราะว่าโดนพาดพิงไปถึงโดนเอ่ยชื่อถึง
เอาจริงดิฉันเคยไปสัมภาษณ์เขาที่บ้าน
ที่บ้านของเขาเนี่ยเขาก็อยู่ทั้งภรรยาและลูก
เป็นคนอบอุ่นดูแลภรรยารักลูกมาก
ก็ตอนที่เห็นข่าวเนี่ยก็ตกใจเหมือนกันว่าเอ๊ะมัน

พี่เท่ว่าตกใจแล้วเมียพี่เท่ฉันว่าตกใจยิ่งกว่าอีก

เออนะแต่ว่าขอเคลียร์นะคะพี่เท่เนี่ยไม่ได้เป็นคนที่อยู่ในข่าวลือนะจ๊ะ